ร้านมะม่วงน้ำปลาหวานโบกี้โบกี้นะคะ
เพื่อนๆอาจจะคิดว่าการลงทุนขายของเนี่ยนะคะ
เราจะต้องใช้ทุนเยอะหรืออะไรยังไง
ที่ใช้การลงทุนประมาณหลักพันนะคะ
แรกเลยเนี่ยกี้ขายมะม่วงแค่ ยี่สิบห้า โล
ตอนนี้กี้ขายเสาร์อาทิตย์สองวันเหมือนกันนะคะ
กี้ใช้มะม่วง สองร้อย กิโลค่ะ ตอนแรกกี้ไม่เชื่อว่าอาชีพเสริมในการขายมะม่วงน้ำปลาหวานของกี้เนี่ย
จะทำให้กี้มีบ้านและมีรถเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะคิดหาทำอาชีพเสริมค่ะ
พี่ก็จะมานำเสนอวิธีการทำน้ำปลาหวานของร้านโบกี้โบกี้นะคะ
กี้ก็จะนำน้ำตาลเนี่ยใส่ลงไปในหม้อก่อนนะคะ แล้วก็กี้ก็จะตามด้วยน้ำปลาเกลือ
พอกี้ใส่น้ำตาลน้ำปลาเคี่ยวด้วยกันแล้วเนี่ยพอเริ่มเดือดแล้วเนี่ยกี้ก็จะใส่น้ำตามลงไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ที่แล้วเนี่ยน้ำปลาหวานเราได้ที่แล้วเราจะต้องพักเอาไว้ให้มันเย็นลงนะคะ
พอเย็นแล้วเนี่ยกี้ถึงจะใช้หอมแขกพริกนะคะใส่ลงไปซึ่งจะต้องซอยให้เรียบร้อยแล้ว
พักไว้ประมาณสักสามชั่วโมง เพื่อที่กี้เนี่ยจะต้องนำกุ้งเนี่ยตามลงไป
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหาอาชีพเสริมนะคะ
เราชอบสิ่งไหนเรารู้เรื่องสิ่งไหนมากที่สุด
เราควรที่จะทำเรื่องนั้นดีที่สุดค่ะ
นะคะ กี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
โหเปรี้ยวปากมากเวอร์นะคะ
ไปกินกันได้ที่ตลาดน้ำไซน้อยวัดไซใหญ่ค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์ไม่ต้องไปเพราะว่าเขาขายแค่เสาร์อาทิตย์
แล้วก็วันหยุดนักขัตตะเริกนะคะโทรไปเช็คก่อนได้ค่ะ
มะม่วงน้ำปลาหวานสุดยอดเลยนะคะ